ตอนกลางวันเนี่ยเรายังรู้สึกได้ว่าแดดเนี่ยเผาไหม้เหลือเกิน ร้อนนะ
แดดแรงมากหลายคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
แดดหน้าหนาวหรือเปล่าเพราะปกติหน้าหนาวแดดจะ
อย่างภาคใต้ฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่อง
สรุปแล้วนี่ก็กลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว
ตกลงเราจะเข้าหน้าหนาวสัมผัสอากาศเย็นจริงเนี่ย

ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับใครที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวต่าง

เพราะว่าหลังจากวันที่สิบแปดเป็นต้นไปฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
และที่สำคัญตกตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างเลย

ถูกต้องแต่ว่าตกเป็นคนละช่วงเวลากัน

แต่ที่สำคัญก็คือหลังฝนหยุดตกอากาศจะเย็นลงทันที

ถูกต้องถูกต้องฝนจะลดลงนะครับบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลาง
หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ความเย็นที่ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้ว
แต่แน่นอนสิ่งที่จะต้องรับมือหน่อยก็คือเรื่องของแสงแดดในช่วงกลางวัน
เพราะว่าหน้าหนาวแบบนี้ฟ้าค่อนข้างโปร่ง

ดังนั้นการใช้ชีวิตคงจะต้องเพิ่มความระวังมากยิ่งขึ้น
บางคนอากาศเย็นไงเห็นแดดมาไปยืนตากแดด
ถูกต้อง คือไอแดด เออทากันแดดด้วยนะระวังนะ ใช่ครับนี่คือสิ่งต้องระวัง
จะเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราวันนี้อยากให้ติดตาม

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
มีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้ามามีบทบาท
สภาพอากาศเมืองไทยของเราตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมีทั้งเรื่องของฝน
แล้วก็เรื่องของความหนาวเย็นที่จะมาเยือนกัน
โดยจากการตรวจสอบวันนี้ภาพรวมสภาพอากาศ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
บริเวณดังกล่าวยังคงได้สัมผัสอากาศเย็น
รวมไปถึงมีหมอกหนาเกิดขึ้นในตอนเช้าหลายจุดละทีเดียว
การใช้รถใช้ถนนยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในขณะที่บริเวณตามยอดดอยยอดภู
อุณหภูมินั้นยังคงทรงเหมือน สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียต

แต่ว่าช่วงบ่ายนั้นแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
อยากที่จะมาสัมผัสไออุ่นไปอยู่กลางแสงแดดนาน
อาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายกันได้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิพื้นราบกันบ้าง

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
เพราะว่าพื้นที่สีเขียวนั้นปกกลุ่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกพื้นที่นะครับ

อีสานก็อยู่บริเวณทางตอนบนของภาค
โดยต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส
ต่ำสุดนั้นอยู่แถวบริเวณจังหวัดเลยจังหวัดเพชรชบูรณ์
ในขณะที่บริเวณทางตอนกลางครับยังคงได้สัมผัสอากาศที่
ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับความชื้นค่อนข้างเยอะ
อุณหภูมิ ต่ำสุดในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณดูในช่วงกลางวันกันบ้าง
จากการตรวจสอบช่วงกลางวันในบริเวณตอนกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียต
แต่ว่าความชื้นที่เข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ค่อนข้างเยอะณขณะนี้จึงทำให้เกิดความรู้สึกร้อนขึ้นกว่าเดิม
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งทั้งเรื่องของความชื้นแล้วก็แสงแดด
อาจจะมีผลต่อสุขภาพได้นะครับต้องระวังด้วย
เราคำนวณต่อไปครับจนถึงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
เพราะว่าพื้นที่สีเขียวนั้นหนาแน่นยิ่งขึ้นแล้วก็เข้มมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบน
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับจะเริ่มอุ่นขึ้น
นั่นก็หมายความว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอีสานจะอุ่นขึ้น
ต่ำสุดพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาจนถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ

พบว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

นี่คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ

จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็พบว่าจะมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามามีบทบาทเลยทีเดียว
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
ถ้าหากเราซูมออกมาเนี่ยนะครับจะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่นั้นปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ก็จะเป็นจุดเดิมนะครับที่มีฝนตกมาก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยนะครับ
บริเวณพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษ
จะสังเกตว่ายังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
และอย่างที่บอกแล้วครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด นี้เป็นต้นไปต้องจับตาดีๆนะครับ
เพราะว่าจะมีหนึ่งกระแสลมเข้ามามีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ก็คือคลื่นกระแสลมตะวันออกนะครับเป็นกระแสลมที่พัดในระดับสูง
เหนียวนำความชื้นจากทะเลลอยตัวขึ้นข้างบนครับ
ก่อนตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนแล้วก็เคลื่อนที่มาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากกระแสลมนี้ก็คือ
พื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
หลังจากนั้นมีการคาดการณ์แบบนี้ว่าในช่วง ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่
บริเวณตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะเย็นลงครับ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าในช่วงตั้งแต่วันอังคาร
เป็นต้นไปครับมวลอากาศเย็นแถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
จะสังเกตว่าตั้งแต่วันอังคารนั้นจะค่อยมีการแผลลงมาจากบริเวณทางตอนบนนะครับ
ลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องการแผลลงมาแบบนี้ในช่วงแรกนั้น
ก็จะทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
หลังจากนั้นก็จะมีอุณหภูมิที่เย็นลง
ประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น
ดังนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางแจ้งต่าง

แล้วก็ติดตามการเตือนจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ

เช้าวันนี้แต่ละภาคของประเทศไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นจุดแรกครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อนนะครับ
เช้าวันนี้มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
มีฝนบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนบนของภาค
บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคอีสานครับ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
บนยอดภูมีอากาศหนาวเช่นเดียวกันนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับแต่ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคนะครับ
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราด
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยครับปรากฏว่าวันนี้ฝนยังคงเยอะนะครับร้อยละหกสิบของพื้นที่
ปัตตานียะลา แล้วก็นาราธิวาสนะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นจุดเดิมนะครับบริเวณจังหวัดภูเก็ต

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ช่วงเช้ามีฝนปล่อยตกลงมาในบางพื้นที่
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้พื้นที่กรุงเทพนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝน
จากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่นะครับฝนจะตกแบบปล่อยๆเท่านั้นจะไม่หนัก
ซึ่งแต่ถ้าหากเป็นในช่วงสัปดาห์หน้าเรามีโอกาสเจอฝนตกหนักเลยทีเดียวนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยอุณหภูมินั้นต่ำสุดคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งวัน
รวมไปถึงการคาดการณ์ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับ
ช่วงนี้ใครที่จะทำกิจกรรมเดินทางท่องเที่ยวต่าง
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับการตรวจสอบสภาพอากาศนั้น
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ